ส่วนถ้าใครไปสมุยเมื่อวานนี้โอ้โหอาจจะตกอกตกใจกับเหตุนี้นะครับ
เพราะว่าพาดหัวในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐตัวใหญ่เลย

มาเฟียยิวเหิมหนักชนอบริถอยรถทับแทงซ้ำ
สยองหน้าโรงพยาบาลสมุยอินเตอร์ที่เกาะสมุยเหยื่อชายดับเมียสาหัส
คือเป็นเหตุที่ค่อนข้างอุกอาจนะคะ
เป็นลักษณะของการถอยรถมาชนแล้วก็พยายามที่จะทับซ้ำ
แล้วก็เท่านั้นไม่พอลงไปตามแทงจนเสียชีวิต
แทงทั้งผู้ชายและแทงทั้งผู้หญิงเลยฮะ
ที่สำคัญมันมีภาพจากกล้องวงจรปิดแถวนั้น
เปิดเผยให้เห็นพฤติการอันโหดร้ายนี้นะครับ
ไปดูภาพหน่อยไหมฮะ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนสายเฉวงบ้านเชิงมนต์
อำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราชธานี
เขาขับรถไปพุ่งชนรถจักรยานยนต์ก่อนนะคะ๑คัน
ซึ่งรถจักรยานยนต์คันนี้มีสามีภรรยาคู่หนึ่งขี่มาซ้อนกันมา
กระเด็นไปคนละทิศคนละทางก่อนเลยตอนแรก
พอฝ่ายชายลุกได้รีบมาดึงฝ่ายหญิงให้พ้นจากถนน
พยายามถอยหลังกลับมาอย่างรวดเร็วคล้าย
จะกลับมาทับซ้ำก่อนที่คนในรถจะเปิดประตูถือมีดลงมา
คนในรถก็ปิดบังด้วยนะปิดบังผ้าด้วย
ปิดบังใบหน้าด้วยผ้าสีดำแล้วก็ลงมาวิ่งไล่แทงผู้ชายเสื้อขาว

หลังจากนั้นแทงผู้ชายไม่พอ
แทงผู้หญิงซ้ำอีกด้วยนะคะ
ปรากฏว่าอาการล่าสุดของตอนนี้นะคะของทั้งสองคนก็คือ
ผู้ชายเสียชีวิตผู้หญิงได้รับบาดเจ็บสาหัส

แล้วก็กล้องวงจรปิดมีสองมุมด้วยกัน

มุมแรกนี่จะเป็นมุมต่ำหน่อยจะเห็นชัดนะคะแบบนี้นะคะ
แล้วก็ผู้ชายมาช่วยผู้หญิงลุกขึ้นแล้วนะ
แล้วก็ทีนี้คนร้ายเขาก็วิ่งกลับมาใหม่

ดังนั้นผู้ชายก็วิ่งหนีแล้วก็ถูกรถไล่ชน

นี่เป็นมุมสูงค่อนข้างเห็นพฤติกรรมชัดเจนนะคะมุมนี้

ตัวผู้ชายเมื่อกี้กลิ้งไปตรงถนนแล้วนะฮะ

แต่ผู้ชายถูกแทงเข้าไปแล้วนะ
คือจุดสำคัญก็คือที่บริเวณหน้าอกหลายแผล
เมื่อกี้เสื้อขาวเห็นเลือดออกมาแล้วนะ
ใช่ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ

ถูกแทงด้วยอาวุธมีดที่หน้าอก

ตอนแรกอาการสาหัสแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ส่วนผู้หญิงทราบชื่อคือนางสาวราเชลโอซาน่า
อายุสามสิบเอ็ดปีตอนนี้อาการสาหัสนะคะ

หลังจากลงมือก่อเหตุขับรถหนีไปประมาณสามกิโลเมตร
ก่อนที่จะทิ้งรถวิ่งหนีเข้าไปในป่า
หลังวิทยาลัยนานาชาติการท่องเที่ยวบนเกาะสมุย
ตำรวจสมุยเนี่ยโอ้โหตามไล่ล่าเลยนะ
เป็นเหตุอุกอาจนะคะต้องกระจายกำลังติดตาม

ส่วนรถยนต์ที่คนร้ายจอดทิ้งไว้
ด้านหน้าด้านหลังมีรอยชนชัดเจน
และมีคราบเลือดติดอยู่ภายในรถยนต์ด้วย

เลือดก็จะติดมือแล้วก็เข้ามาติดอยู่ในรถยนต์ด้วย
ตำรวจสกัดทุกเส้นทาง
ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางเรือ
เส้นทางรถต่างที่คนร้ายอาจจะใช้หลบหนี
ออกจากเกาะสมุยนะครับ

ซึ่งเรื่องนี้พลตำรวจตรีอภิชาติบุญศรีโร
ผู้การจังหวัดสุราธานีเดินทางลงพื้นที่ไปเลยค่ะ

ไปตรวจสอบพยาหลักฐานในที่เกิดเหตุ
แล้วก็ไปดูรอยลายนิ้วมือลายนิ้วมือแฝง
ในรถที่คนร้ายได้ใช้ก่อเหตุ
จากการตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิด
พบว่าคนร้ายสองคนเป็นชายชาวต่างชาติ
เป็นสมาชิกแก๊งมาเฟียชาวอิสราเอล

เท่ากับชาติเดียวกันกับคนที่เสียชีวิตนะ
ใช่ค่ะได้ข้อมูลมาบอกว่าคนร้าย
และผู้ที่ถูกทำร้ายเป็นสัญชาติเดียวกัน
แต่ทีนี้มูลเหตุน่าจะเกิดจากความโกรธแค้น

ทางตำรวจนำภาพถ่ายของคนร้ายทั้งสองคน
จ่ายให้กับประชาชนช่วยแจ้งเบาะแสหน่อย
พร้อมตรวจสอบเส้นทางหลบหนีไป

ก็คือทิ้งรถไปแล้ววิ่งหนีไป
จนเมื่อเวลาสามทุ่มครึ่งที่ผ่านมานี่เอง
ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหรือว่าตมสนามบินดอนเมือง
ควบคุมตัวชายชาวต่างชาติสองคน

ควบคุมตัวได้ที่สนามบินดอนเมืองค่ะ

คนแรกชื่อนายอียานโบคาวอายุ ยี่สิบหก ปี
อีกหนึ่งคนชื่อนายโดเลฟซูอาเรสอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ทั้งคู่มาจากการเดินทางจากท่าอากาศยานสุราธานี
มาลงที่ดอนเมืองแล้วก็จะเตรียมต่อเครื่องนี้นะคะ
ตำรวจก็กักตัวไว้สอบสวนก่อนนะคะตอนนี้
ทีนี้สอบสวนเบื้องต้นตั้งแต่สามทุ่มกว่านี้นะคะ
ได้ข้อมูลแจ้งว่าคนร้ายชาวอิสราเอลสองคนนี้หลังจากก่อเหตุ
ขึ้นเครื่องที่สนามบินสุราธานีมาลงที่ดอนเมือง
แล้วก็จะต่อเครื่องเพื่อหลบหนีออกนอกประเทศ
แต่ทางตำรวจสุราชเนี่ยประสานตมกักตัวไว้ได้ทันพอดี เลยค่ะครับ
ส่วนสาเหตุที่คนร้ายทั้งสองคนก่อเหตุ
สองสามีภรรยาชาวอิสราเอลซึ่งเป็นชาติเดียวกันนี้นะคะ
ทราบมาว่ามีเรื่องโกรธแค้นหักหลังกัน
แต่รายละเอียดตอนนี้ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างการสอบสวน
จะเป็นการตามมาจากอิสราเอลเพื่อลงมือ
หรือเจอกันบังเอิญและมีการหักหลังในประเทศ

เพราะว่าเขาต้องไปดูเรื่องของวันเดินทางเข้าออกประเทศเพิ่งมาหรือมาอยู่นานแล้ว
แล้วก็รอให้ทางตำรวจสุราธานี
นำหมายสารที่เกาะสมุยมารับตัวไปสอบสวนต่อไปค่ะ
วันนี้จะมีการแถลงข่าวความชัดเจนทุกอย่างเลย
เป็นข่าวที่ค่อนข้างจะโหดนะครับเพราะว่าเกิดขึ้นกลางเกาะสมุยเลย
แล้วก็ที่สำคัญเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดชัดเจนถึงการก่อเหตุนั้น
อยู่ริมถนนและตอนนั้นเป็นช่วงกลางวัน

หน้าโรงพยาบาลสมุยอินเตอร์นะฮะ